คนเป็นพ่อเป็นแม่ครับแน่นอนทำใจไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าต้องมาสูญเสียลูกที่จะจากไปก่อนเวลาอันสมควร
เหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบปี
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับเสาไฟฟ้าแล้วเขาเสียชีวิต
แต่พอแม่มาถึงเนี่ยแน่นอนครับแม่เขาคิดว่าลูกเขายังไม่ตาย
พยายามบอกกู้ภัยว่าลูกฉันแค่นอนหลับและพยายามไปเขย่าตัวให้ลูกตื่นขึ้นมา
คือยอมรับความจริงไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
กลายเป็นภาพสลดภาพนี้ครับ
เห็นไหมฮะยืนตะโกนคือตะโกนชื่อลูกอะ
คิดว่าลูกแค่หลับไปสลบไปหรืออะไรก็ตามที
แค่ตอนก๊อฟโปรย
พี่ก็ไม่ค่อยกล้าจะดูภาพแล้ว
จริงแล้วผู้ชายคนนี้เขาเสียชีวิตแล้วนะครับ นะฮะ
มันสะเทือนใจมากเลยกับสิ่งที่ที่

แล้วก็เอาภาพมาให้ดู

ก็พยายามตะโกนดิวดิวเอ้ยตื่นลูก
แต่สภาพคือตัวของคนที่ประสบเหตุ
นอนแบบคุดคู้คว่ำหน้าอยู่ข้างทางแล้วสุดท้ายกู้ภัยเนี่ยต้องพลิกร่าง
ขึ้นมาแล้วบอกคุณแม่น้องเขาเสียชีวิตแล้วนะครับโอ้โห
คุณแม่แบบร้องไห้โฮเลยฮะนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานครับ
สักตีห้าได้นะฮะในพื้นที่ของสพโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีครับ
นะเป็นเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ยไปชนกับเสาไฟถนนสุมระนารายนะฮะ
หลักกิโลเมตรที่ช่วงสักสิบห้าสิบหกนี่แหละครับหมู่แปดตำบลถลุงเหล็กนะครับ
นะชิ้นส่วนกระเด็นกระจัดกระจายครับนะส่วนที่ข้างเสาไฟก็พบร่างของผู้เสียชีวิต
คือนายสุชาติฉิมมาลาอายุยี่สิบปีนะไม่สวมเสื้อ ใส่แต่กางเกงขาสั้นสีดำ
นอนคว่ำหน้าคุดคู้อยู่นะฮะแพทย์เวรก็ไปชนสูตรพลิกศพ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนจะมีคนไปเจอ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยกับทางญาติไปตรวจสอบ ทางด้านของรปภนะฮะ
ของสถานีทดลองข้าวซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
บอกว่าสักตีสามตีสี่เนี่ยได้ยินคล้ายเสียงรถบรรทุก
วิ่งตกหลุมแต่เขาก็ไม่ได้สนใจจนกระทั่งรุ่งเช้าเนี่ย
นะฮะมีชาวบ้านผ่านมาเห็นเอ๊ะทำไมมีคนไปนอนอยู่ข้าง
เสาไฟนะฮะพอลงไปดูก็ไปเจอว่ามีคนเสียชีวิตอยู่นะครับ
ครับตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบคาดว่าผู้ตายเนี่ย
น่าจะขี่รถมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักอันนี้ยังไม่
มาแล้วเขาก็ไปชนกับเสาไฟนะฮะตอนนี้ก็นำร่างส่ง
ชนสูตรที่โรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป
ก็ต้องตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดด้วยว่ามีคู่กรณีหรือไม่นะครับ